เจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ ครับ
ข้างหลังนี้นะเขาซื้อบ้านต่อมาจากอีกคนนึง
ซื้อมาเป็นก็เป็นบ้านมือสองแหละ
ตอนนี้ได้รู้เหตุผลเลยว่าทำไมเจ้าของเก่าย้ายออกฮะ
บ้านนะครับนี่นี่ต้นบ้านสร้างโรงจอดรถเต็มเลยปลูกต้นไม้
อ่า แล้วก็ตรงนั้นก็ก่อเป็นปูนปลูกต้นไม้เศษเหล็กอะไรก็ของเขาทั้งนั้นครับ
บ้านผมมีแต่ต้นไม้ เนื่องจากเขาบอกว่าเขาสนิทกับนายกเทศบาล
และสตซึ่งเป็นผู้นำหมู่บ้านด้วยในเขตนี้นะครับ

แล้วบ้านฝั่งตรงข้ามคุณผู้ชม
เหมือนสร้างหลังคาแล้วทำเป็นที่จอดเป็นโรงจอดรถอะ
ล้ำมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะอาณาเขตไอ้หลังคาที่ยื่นมาจริงๆตรงนั้นมันคือพื้นที่
กลางถนนครับกลางถนนกลางถนนเลย
มองไปจากซอยไหมมองจากซอยตรงเข้าไปจะจะคุณผู้ชมจะ
อ๋อ เข้าใจมากกว่านะครับ

คือหลังคาเนี่ยมันยื่นมากลางกลางถนนของบ้านเลย
ครับต้องเอารถไปจอดฝากไว้ที่อื่นอะ
เพราะว่าขนาดประธานหมู่บ้านยังบอกเลยผมก็ช่วยอะไรไม่ได้
เพราะบ้านหลังอื่นก็มีการต่อเติมบ้านลุกล้ำบ้านหลังอื่นเหมือนกัน

เป็นอย่างนี้ไปฮะหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยบ้านส่วนใหญ่เป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น
แล้วก็พบว่าเพื่อนบ้านที่โดนร้องเรียนไปเนี่ยต่อเติมหลังคายื่นมาจากตัวบ้าน เนี่ย เห็นไหมเห็นไหม เออโอ้โ หนี่น่ะ เห็นยัง เห็นยัง เออเนี่ย เนี่ยเออเนี่ยชัดอ๋อ อ่านี่
นี่คือจอดรถได้คันหนึ่งเลยนะ นี่เดี๋ยวทันโทษนะ เออ
ใช่จอดรถได้แน่เพราะเขาตั้งใจทำโรงจอดรถไง
นี่นี่ซื้อบ้านแล้วซื้อถนนด้วยปะคะเนี่ย หน้าบ้านแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห ไอ้
บ้านหลังนี้ทำไงวะเนี่ย ไอ้ตรง ข้ามอะเอ บ้านหลัง ซ้ายเนี่ย
จะเข้ายังไงล่ะ เป็นบ้านของคุณภูเมธครับบ้านหลังซ้ายนะของคุณภูเมธเป็นผู้ร้องเรียน ครับ
เอารถจอดไม่ได้เพราะหน้าบ้านยังมีกระถางต้นไม้มีเศษวัสดุต่าง
บางครั้งเนี่ยฝั่งตรงข้ามเอาฟูกที่นอนแล้วก็กระบะทรายแมวมาตากด้วย
เขาออกจากบ้านไม่ได้ครับ คุณภูเมธยังบอกอีกว่าซื้อบ้านหลังนี้มาได้สามปีแล้ว ค่ะ
ก็ทราบว่าเจ้าของบ้านคนก่อนเจอปัญหานี้เหมือนกันก็เลยย้ายไป
แล้วบ้านของเขาเนี่ยมีรถแต่จอดไม่ได้ต้องไปจอดไว้บ้านพี่สาวที่อยู่ใกล้ๆกัน
ตัวคุณภูเมฆเองเคยไปร้องเรียนกับเทศบาลเมืองบางครูรัฐแล้ว
แต่ยังไม่มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังครับ
อย่างที่บอกคือประธานหมู่บ้านยังทำอะไรไม่ได้เลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเอ้ยครับ
ท่านประธานอมรเที่ยงแท้อายุห้าสิบสองปีท่านก็มาดูเรื่องนี้นะ
ยอมรับว่าโอ้ยลำบากปัญหานี้แก้ไขลำบากเพราะไม่มีกฎหมายรองรับ
บ้านทุกหลังในหมู่บ้านเนี่ยมีการลุกล้ำหมดทั้งนั้น
แต่ที่ทำโรงรถกลางถนนเออผมก็มองว่ามันก็เกินไปนะ
พอเล่นต่อเติมมาถึงครึ่งถนนแบบนี้แบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
ประธานอมรยังบอกว่าเรื่องนี้ แหมผมคนเดียวอาจจะทำอะไรไม่ได้
ต้องให้เทศบาลเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยละ อ่า
เพราะหมู่บ้านมีหน้าที่ดูแลแค่ แค่เอ่อเรื่องไฟเรื่องทางจัดเก็บขยะอะไรพวกเนี้ย
ส่วนเรื่องการทำความสะอาดเออก็พวกนี้ที่เป็นหน้าที่ของเขา
แต่เรื่องไอ้ต่อเติมบ้านเนี่ยมันทำไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้
นักข่าวก็บอกว่าระหว่างนั้นเจ้าของบ้านหลังทางขวาเนี่ยที่ต่อเติมโรงรถเนี่ยนะ

กอล์ฟมาคุยกับพี่ภูเมฆผู้ร้องเรียน นี่ฮะจังหวะนี้เลย โอ้ดี
แต่ตกลงกันไม่ได้ครับจนสองฝ่ายเนี่ยเริ่มโต้เถียงกัน
จะวางมวยกันด้วยนะเดี๋ยวดูจังหวะนั้นหน่อยฮะ ผมบอกเรื่องรถเนี่ยถามใครก็ได้ รถในซอยเขาจอดนี่เนี่ยลุงเขากลับมาแล้วเขาก็ต้องจอดกันทุกหลัง พี่ไปทำยังไงพี่จะต่อให้พี่
เดี๋ยวผมรื้อโครงสร้างผมผมรู้ได้เลย แต่ยังไงพี่ก็จอดไม่ได้พี่ไปพูดถึงเรื่องอนาคตอะไรของพี่จะเอารถเข้ามาจอดนี่พี่
ต้องมากลับลำ แล้วพี่กลับจอดได้ไหมไปลองไปกลับลำดิกลับได้ไหม พูดให้ข้อมูลมา ที่พี่บอกอ้าคนนี้คนนี้ใน แล้วก๊อฟทำได้ไหม
เรื่องนี้แบ่งไปหลายประเด็นนะดอม
พี่เขาบอกว่าพี่จะมาเนี่ยอ้างว่ามันกลับรถไม่ได้ใครไม่ให้ไปกลับรถตรงนั้น
อันนั้นเรื่องหนึ่งเรื่องกลับรถไม่ได้เรื่องหนึ่ง
แต่เรื่องต่อเติมล้ำออกมาอันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะ
ยอมรื้อ กระถาง ต้นไม้ออก ก่อนครับแต่คือทำพร้อมกันได้ไหม
กระถางต้นไม้ตรงนี้เอาออกแล้วหลังคาที่มันล้ำมา

เห็นบอกว่าต้องจ้างช่างที่มีความชำนาญมารื้อถอนครับ
ส่วนเทศบาลบางครูรัฐอะ
ที่ประธานอมรประธานหมู่บ้านเนี่ยนะ

เดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่มา ไกล่ เกลี่ยและแก้ ปัญหา นี้ครับ นี่ ครับนี่ สถานีที่ ใช
ก็ ถือว่า ยอม ลดราวา ศอกกัน ตอนแรกอะที่เราคิดไว้ว่าคือผลที่เขาบอกว่า
ลองดูว่าจะแก้ไขได้หรือเปล่านะฮะ
คือแต่ละบ้านเนี่ยเอาจริงคือมีสิทธิ์แค่ในรัวบ้านของตัวเองนะ

ก็เป็นพื้นที่สาธารณะที่ต้องใช้ประโยชน์ร่วมกัน